คุณผู้ชมครับเราไปดูอีกสองพื้นที่กันซะหน่อยนะฮะ

เป็นพื้นที่มั่นคงดุดหินผาของประชาธิปัตย์มาตลอดนะ

แต่ปีนี้เหลือ แปด เขต แต่มีผู้สมัครเข้า รับใช้พี่น้องประชาชน
ในพื้นที่สงขลาครั้งนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ คนจาก สี่สิบเจ็ด พรรค
ดังนั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเข้มข้น
แต่ว่าตอนนี้นะครับเรื่องของการนับคะแนนยังไม่เสร็จสิ้น
ส่วนเรื่องของจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ร้อนระอุที่หน้าเก่าหน้าใหม่
จะต้องมาวัดกันนะฮะเจ้าถิ่นผูกขา
จะต้องมาวัดฝีมือกับหน้าใหม่
ตอนนี้ชาวบ้านก็เกาะติดรอลุ้นผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการจากกรกตเหมือนกัน

ติดตามผลการเลือกตั้งสอสอทั้งสิบเขตของจังหวัดขอนแก่น
ประชาชนบอกโอ้มาเกาะติดอย่างใกล้ชิดเลยครับ

สำหรับประกาศผลการเลือกตั้งสอสอทั้งสิบเขตมาติดตั้ง

คะแนนผลการเลือกตั้งสอสอของจังหวัดขอนแก่น
ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ทำให้ประชาชนก็ต้องมาหลายรอบหน่อยคุณ
ทยอยทยอยเดินทางกันมาแวะเวียนกันมา
ดูป้ายประกาศผลจำนวนมากนะครับ
เช่นเดียวกับสารที่รวมคะแนนการเลือกตั้งสอสอ

ภายในเทศบาลประชาชนก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ก็เดินทางแวะเวียนมาตรวจสอบผลคะแนน
การเลือกตั้งของสสเขตหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าถือว่าพื้นที่ของเขตหนึ่งเนี่ย
ก็น่าสนใจจากคนเก่าจากลูกชายของเจ้าถิ่นนะครับ

เช้าวันนี้พบว่ายังไม่ได้ขึ้นตัวเลขคะแนนเหมือนกัน
ด้านหน้าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ขึ้นป้ายเฉพาะชื่อแล้วก็ชื่อพักการเมืองไว้

เนื่องจากกรกตทั้งแปดเขตเลือกตั้ง
ยังไม่ได้ส่งผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการ
มายังสำนักงานกรกตจังหวัดสงขลา
โดยประชาชนที่มาเฝ้าติดตามดูผลการนับคะแนน

ก็ผิดหวังนะบอกว่าเมื่อคืนใช้สิทธิ์เสร็จ
ก็รอติดตามถึงโอ้ดึกดื่นเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ง่วงนอนแล้วกลับบ้านนอน
หวังว่าตอนเช้ามาตื่นตาปุ๊บ

แต่ยังไม่เห็นนะครับก็ถือว่าผิดหวัง
แล้วก็มีฝนตกลงมาทำให้บรรยากาศ

แล้วก็เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมสามทุ่มครึ่งเนี่ย
ทางด้านประธานกรกตนายอิทธิพรบุญประคอง

ในนั้นพูดถึงเรื่องของการกระทำผิด ยี่สิบแปด เรื่อง
แล้วก็แบ่งเป็นการฉีกบัตร ยี่สิบแปด แห่ง
วันนี้ค่ะเรามีบางจังหวัดให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่องของการฉีกบัตร
ไปดูที่นครปฐมกันก่อนเลยละกันนะคะ
นายวินัยดอนไพรเพชรอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งมีอาชีพรับจ้างก็โดนคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักกระตีบ
พร้อมกับบัตรเลือกตั้งที่ฉีกขาด
นายวินัยก็ยอมรับนะว่าผมเมา
แล้วผมตั้งใจจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ด
สาราอเนกประสงค์บ้านมาบแคร์ที่หมู่แปดตำบลห้วยม่วง
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
พอแสดงบัตรประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ให้บัตรเลือกตั้งมาเพื่อการลงคะแนน
ทีนี้เข้าไปในครูหากาบัตรเลือกตั้ง
แต่เผลอไปขยำบัตรเลือกตั้ง

แต่ก็ถูกคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนนะคะ

ไปดูที่ปฐุมธานีนะครับมีผู้ก่อเหตุฉีกบัตรเลือกตั้ง
หน่วยเลือกตั้งที่สามสิบตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรี

ก็คือนายลำไยสิงห์ทองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
โดยได้มาแสดงตนใช้สิทธิ์
เข้าครูหากาบัตรเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ส่งบัตรคืนให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำหน่วย
เพื่อจะหย่อนบัตรพบว่าบัตรมีรอยฉีก
และพบว่าผู้เลือกตั้งมีสภาพมืนเมา
พูดจาวกวนก็เลยถูกนำตัวส่งตำรวจดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ดูอีกคนนึงบ้างค่ะที่สมุทรสงคราม
คือเนี่ยสภาพที่ต้องนอนพิงโซฟาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เมาค่ะนายนุกูลชุนติ่งอายุห้าสิบสองปี
ก็ฉีกบัตรเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่เก้าหมู่แปด
บ้านปาบมาบที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
นายนุกูลก็บอกนะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะฉีกบัตร
เพราะว่าตอนที่คลี่บัตรออกเนี่ยบัตรมันขาด
ทีนี้ก็กาหมายเลขไปแล้วก็มีการชูให้กับเจ้าหน้าที่ดู
ก็เลยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนะคะ
ครับ มาต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับ
มีผู้ก่อเหตุฉีกบัตรเลือกตั้งเนื่องจากเมาสุรานะครับ
หน่วยเลือกตั้งที่ห้าสารากลางบ้านสามขาหมู่หก
ตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
ก็คือนายทรัพย์เท่าหัวสะอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
ซึ่งก็สารภาพบอกว่าได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เมื่อรับบัตรมาได้ฉีกบัตรเลือกตั้งแบบนี้เลย
ฉีกทั้งใบเลยนะฮะเพราะไม่รู้จากกาพักใด

ทำลายบัตรเลือกตั้งโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ไปดูที่กาลสินกันหน่อยละกันนะคะที่โรงเรียนยอแซฟ
หน่วยเลือกตั้งที่สามสิบแปดเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
ของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
ไปใช้สิทธิ์แต่ว่าเข้าใจผิดนะคะกาผิดเบอร์
คือจำผิดแล้วพอกาผิดเสร็จแล้วปั๊บก็เลยฉีกทิ้ง
ฉีกบัตรนั้นน่ะนะขอบัตรใหม่กับเจ้าหน้าที่ก็แน่นอนค่ะ
ถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย และปิดท้ายกันที่
นครศรีธรรมราช นางสาวทวีศรีเปาศรีเปาระยะ
อายุ แปดสิบสาม ปีนะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วย
เลือกตั้งที่สองอยู่ที่วัดมงคลรามหมู่หนึ่งที่ตำบลพิปูน
แล้วก็ไปขอบัตรใหม่อันนี้ก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
อายุ สิบแปด ปีไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเลยนะที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งภาย
โรงเรียนชุมชนบ้านบางโหนดแล้วก็ฉีกบัตรเลือกตั้ง
ก่อนที่จะนำบัตรที่ฉีกหย่อนลงในหีบบัตร
ก็โดนจับดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอข่าวเที่ยงไทยรัฐกันเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการรอกรกตแถลง
บอกจะรอดูแถลงผลการเลือกตั้งจากหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละครับแล้ว